ดูเหตุอุกชะกันที่เกิดขึ้นที่ประจวบคลีขัน
เพราะว่าลูกเขยโหดขอคืนดีกับสาวไม่สำเร็จ
แต่ทีนี้พอคืนดีกับสาวไม่สำเร็จ
บุกไปยิงพ่อตาจนเสียชีวิต
ส่วนแม่แฉพฤติกรรมสุดทน
เพราะว่าเคยขู่อาฆาตว่าจะมาฆ่าทั้งครอบครัวอยู่แล้วนะฮะ
คุณผู้ชมครับไปดูความเศร้าโศกเสียใจของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

นี่แหละครับผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือ
นายเผียนศรีไพรอายุหกสิบแปดปี
ถูกยิงจมกองเลือดอยู่บริเวณหน้าบ้านในหมู่บ้านหนองงูเหลือมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ตรวจพบว่ามีบาดแผลถูกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ยิงเข้าที่บริเวณแขนขวา ขาขวา แล้วก็บริเวณปากนะครับ
รวมทั้งหมดเจ็ดแผล
ในที่เกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ตรวจพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ทั้งสิ้นแปดปลอกนะครับ
ขณะที่นางฤดีศรีไพรภรรยาของผู้เสียชีวิตวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีนะฮะ
นั่งร่ำไห้อยู่ข้างศพสามีโดยมีลูกและก็ญาติพี่น้องยืนมุงดูด้วยความเสียใจและก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือนายคมสรรประสมอายุ สามสิบเจ็ด ปี ไม่ใคร
ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะคืออดีตลูกเขย ซึ่ง อดีตลูกเขยรายนี้ที่เป็นอดีตเพราะว่าได้เลิกรากับลูกสาวไปประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแล้ว
เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่ดีหลายอย่างจนลูกสาวแล้วก็ทุกคนในบ้านเอื้อมระอา
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับนายคมสรรผู้ก่อเหตุพยายามจะมาขอคืนดีกับลูกสาวแต่ก็ถูกลูกสาวปฏิเสธ
แต่ทีนี้ครับนายคมสรรขู่อาฆาตไว้บอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าทุกคนในครอบครัว
และเมื่อสามวันก่อนนะ ตัวของนางฤดีเองก็เจอเหตุอุกอาจ
เพราะว่านายคมสรรก่อเหตุอุกอาจครับ
คือนายคมสรรได้ใช้ปืนยิงชาวบ้านแล้วก็ยังขโมยรถจักรยานยนต์จากที่ตลาดนัด
จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์คันนั้นแหละมาที่บ้านหลังนี้แหละครับ
แล้วก็มายิงปืนใส่เธอ ยิงปืนใส่แม่ยายเนี่ยนะฮะ
เพราะดีที่เธอหมอบลงกับพื้นทัน
สามวันก่อนก็เลยรอดตายหวุดหวิด
จนกระทั่งครับเมื่อคืนที่ผ่านมานายคมสรรได้กลับมาก่อเหตุซ้ำ
ขณะที่ทุกคนกำลังดูทีวีอยู่ในบ้านนะฮะแล้วก็ตอนนั้นฝนตกด้วย
ตัวสามีของเธอก็คือนายเผียนผู้ตายนะครับออกมาปัสสาวะที่หน้าบ้าน
ก็ถูกอดีตลูกเขยซุ่มยิงจนเสียชีวิตจมกองเลือดเนี่ยฮะ
ขณะนี้ทุกคนอยู่ในอาการหวาดกลัวนะครับว่าอดีตลูกเขยเนี่ย
ที่มันหนีไปได้จะกลับมาก่อเหตุซ้ำ
ก็เลยอยากขอให้ตำรวจจัดกำลังมาเพื่อดูแลความปลอดภัยของคนในบ้าน
จนกว่าจะจับตัวผู้ก่อเหตุได้นะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับ
ตำรวจสพเมืองประจวบคิริขันได้รับแจ้งบอกว่าพบรถเก๋ง
โตโยต้าสีบรอนเงินที่ถูกขโมยไปจอดอยู่ริมถนนทุ่งเคล็ดหนองขาม
ตำรวจก็ได้มีการสกัดรถคันดังกล่าวไว้พร้อมกับนำกำลัง
นำกำลังเข้าควบคุมตัวนายคมสรรผู้ก่อเหตุซึ่งนายคมสรรเนี่ย
อยู่ในอาการมึนเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง ก็มีการควบคุมตัว
พร้อมกับยึดอาวุธของกลางนะฮะเป็นอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วครับ
ส่วนรถเก๋งที่นายคมสรรใช้เป็นรถของผู้ก่อเหตุที่ขโมยมา
เพื่อใช้ในการหลบหนีไปขโมยคันนี้มา
หลังจากก่อเหตุไปยิงพ่อตาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขณะที่
มีการจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมีชาวบ้านมามุงดูจำนวนมาก
ตำรวจก็กลัวฮะว่าจะเกิดเหตุรุมประชาธรรมนายคมสรร
ก็เลยต้องรีบควบคุมตัวนายคมสรรไปสอบสวนที่โรงพัก
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ